อ้าวต่อไป มีคนถามอยู่พี่เหมียวหรือเปล่า

มีผัวยังเอางี้ต่อไปน้องพรีมระมิตานะคะ
นางเอกช่องสามเอกวิกสามเนี่ย
มีข่าวว่าปาดหน้าเอางานของใหม่ดาวิกาไป

สาม เรื่องและเรื่องที่มีมีกระแสไปดีก็คือทางผ่านกามเทพที่เล่นกับพี่ปอ
ที่ป๋อได้รางวัลไปเลยนะฮะ

แล้วคนก็สงสัยนะคะว่ามาเสียบหรือเปล่า
น้องบอกว่าไม่ได้มาแทนค่ะพรีไม่ทราบในส่วนนั้น
ทราบในส่วนของแบรนด์ของตัวเอง
คือส่วนนั้นเท่านั้นไม่ทราบว่ามีใครเป็นอะไรของใครอื่นใดทั้งสิ้นนะคะ

คือผลิตภัณฑ์เขามีหลายตัวค่ะเหมือนกับเป็นแบรนด์โดยรวม

แล้วรู้ไหมว่าทางนั้นหมดสัญญาไปแล้วหรือยัง
ไม่ทราบจริงค่ะยืนยันค่ะยืนยันตลอด

ว่าเขาจะโปรโมทอะไรโปรโมทแบรนด์ตัวไหนนะฮะ

ก็ไม่ทราบอยู่ดีว่าสัญญาของคนอื่นเป็นยังไง
ก็ตอบจริงนะแล้วกดดันเปล่าคะกดดันคงไม่ค่ะ
แล้วพิมก็ภูมิใจมากที่ได้มาทำงานนี้

แล้วจะมีปาดหน้าไหมคะน้องไม่มีค่ะไม่มี

ปีก่อนมีติดเรียนนะคะแต่ตอนนี้ลุยงานเต็มที่แล้ว
รับละครได้มากกว่าหนึ่งเรื่องค่ะตอนนี้สามเรื่องค่ะ

เล่นด้วย น่ารัก เล่นกับน้องด้วย

เมื่อวานนี้นะบอมก็เล่นกับพี่เมียว

เออเรื่องเดียวกันตกใจหมด

คือหนูงงมากนึกว่าพี่เหมียวเล่นหลายเรื่องอ๋อ

ตอนนี้เขาบอกว่าน้องพรีมเขาบอก
คนวิจารณ์ว่าเล่นมาตั้งหลายเรื่องทำไมไม่เปรี้ยง

ก่อนหน้านี้เรามีเรื่องเรียนแล้วเป็นวัยรุ่นอยู่ตามหาตัวเองอยู่
แล้วมันก็มีจังหวะและโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ

ใครจะพัฒนาตัวเองเป็นหลักค่ะ
ยินดีด้วย ที่ได้งานใหม่ ยินดีด้วยใช่